เชื่อว่าหลายคนยังไม่มีโอกาสได้ไป
แต่ดิฉันเป็นหนึ่งคนที่มีโอกาสได้ไป

จังหวัดยาลาค่ะคุณผู้ชม
จะพาไปชมความงามของทะเลหมอกไอเยาเวง
เป็นทะเลหมอกที่สวยงามมากแล้วก็อยู่สูงมากเลยทีเดียว
และที่สำคัญนะคะไม่ได้มีแค่ทะเลหมอกสวยนะที่เบตงจังหวัดยาลา
เขายังมีไม้ดอกเมืองหนาวด้วย
เมืองหนาวแต่ว่าอยู่ภาคใต้ของเรา

ก็ไปกินเฉาก๊วยตำนานอร่อยอีกด้วย
พร้อมไหมเดี๋ยวไปเที่ยวกันจังหวัดยาลา

ขอพาทุกคนแวบลงไปใต้สุดของสยาม
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
เพราะที่นี่นั้นมีทีเด็ด
ซึ่งต้องลองไปดูให้เห็นกับตาครับ

เฮ้ยใช่ครับฟังไม่ผิดหรอก
ทะเลหมอกภาคใต้จะเป็นอย่างไรนั้น
ตามไปดูกันครับ
หมอกขาวที่แผ่ตัวปกคลุมภูเขา
จนดูเหมือนกับผ้าห่มพื้นใหญ่นี้
คือทะเลหมอกไอยาเวง
กับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ความสวยงามของที่นี่นั้น
ไม่ต้องบรรยายด้วยคำพูดเลยล่ะครับ
เพียงแค่มองด้วยตาก็จะเห็นได้ถึงความอลังการ
และยิ่งใหญ่ของทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตา

กลายเพิ่มตัดเพิ่ม
การเดินทางมายังจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยาเวงนั้น
ก็ต้องตื่นเช้ากันหน่อยนะครับ
เพราะต้องออกจากอำเภอเบตง
เดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า
ทำไมภาคใต้ถึงมีทะเลหมอก
อันที่จริงนั้นจุดชมวิวแห่งนี้
อยู่บนที่สูงซึ่งอุดมสมบูรณ์
ไปด้วยป่าไม้แหล่งน้ำ
ทำให้มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี
เลยทำให้มีทะเลหมอกตลอดทั้งปี
เช่นเดียวกันนี่แหละครับ
ชมทะเลหมอกกันจุใจไปแล้ว
ลงมาข้างล่างลองเปลี่ยนบรรยากาศ
มาดูทะเลดอกไม้กันบ้างไหมล่ะครับ

สวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตง

ว่าพื้นที่เบตงนั้นอยู่บนพื้นที่สูง
โดยเฉพาะพื้นที่กลางหุบเขาแบบนี้

เหมาะกับการปลูกพืชไม้เมืองเหนือได้ตลอดทั้งปี

เป็นพื้นที่ของผู้ก่อการคอมมิวนิตมาลายา
ต่อมาได้มีการเจรจา
เพื่อมอบตัวให้กับทางการ
รัฐบาลไทยจึงมอบพื้นที่ตรงนี้
ให้เป็นพื้นที่ทำมาหากิน

ก็ได้เริ่มมีการเพาะปลูกดอกไม้เมืองเหนือกันเอง
ซึ่งได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยปัจจุบันสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตง
เปิดให้เข้าชมทุกวัน
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ถือเป็นแหล่งกระจายดอกไม้ที่สำคัญของหัวเมืองภาคใต้
โดยเฉพาะดอกเบนจมาส
ที่มีการปลูกเพื่อตัดดอกส่งไปขายยังอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาเลยนะครับ
และอีกหนึ่งทีเด็ดของอำเภอเบตง
ซึ่งเขาบอกว่ามาแล้วไม่มากิน
ก็เหมือนกับมาไม่ถึงที่นี่

นอกจากเฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วยเบตงกมสี่

ที่สืบทอดสูตรเด็ดมาเป็นร้อยปี
ความพิเศษของเฉาก๊วยที่นี่คือเหนียวนุ่ม

นำต้นเฉาก๊วยไปแช่น้ำ

แล้วก็เอาไปเคี่ยวจนข้นผสมกับสูตรลับนิดหน่อย
กลายเป็นชาวก๊วยเนื้อเด้งกลมแบบนี้นี่แหละครับ

เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับทีเด็ดของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็แนะนำเลยว่าห้ามพลาดนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวเบตงจังหวัดยาลา
มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลย
แล้วก็นี่เฉาก๊วยอร่อยมากที่ฉันลองไปทานแล้ว
ไปถึงเบตงต้องไปลองชิมนะเฉาก๊วยกมสี่ไม่งั้นถือว่าไปไม่ถึง

นี่เขาเป็นตำนานความอร่อยเป็นร้อยปีนะคุณ
มีโอกาสต้องไปลองเที่ยวลองชิมกันดูนะครับ
นำเลยนะคะช่วงนี้หมอกน่าจะเยอะน่าจะสวยนะ